สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคอร่อยซ่าสดชื่น
ผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
คอลลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มผมนุ่มสวยเสกได้ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ
ศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา
Big Cola size big แบ่งปันสุดคุ้มกันแบบ big big.
สบู่ราเบนสุขภาพผิวดีด้วยสบู่ราเบนใช้แล้วจะติดใจ
ที่นี่สุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
ยิ่งใหญ่อลังการจริงกับตลอดข่าวสัญจรครั้งที่สาม
กับสองพิธีกรไทยรัฐทีวีคุณชิสาอธิปุญญาโชค
ผู้ประกาศสายหวานจากตลอดข่าวควงคู่มาพร้อมกับคุณเรือนขวัญขุนวง
ผู้ประกาศสาย entertain จากบันเทิงไทยรัฐและเรื่องนี้ต้องขยาย
เปิดฉากแจกแจกแจกกันที่แรกเมื่อวันศุกร์ที่
พฤศจิกายน ณ ตลาดไนท์บาซ่า
พร้อมกิจกรรมและของรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดี
บนเวทีอีกมากมาย
ต่อยอดความสุขและความสนุกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
กันที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์
ขอบอกเลยว่าบรรยากาศโอ้โห
ม่วนซื่นโฮแซวอีหลีพี่น้อง
ย โอ้พี่ค่ะดาวเรืองก็สด ดอกบัวก็
ดมะลิก็สด แล้วดอกรักทำไมไม่

จากนั้นไปแจกกันแบบไม่อั้น
แบบจัดหนักจัดเต็มกันต่อ
ในช่วงเย็นณตลาดน้อยรื่นรม
ที่นี่เนี่ยก็สนุกฮาเฮเฮฮาไม่แพ้กันล่ะครับ

ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ณตลาดสดเทศบาลอำเภอประสาท

เพราะเราสัญจรไปสร้างสิ่งดีเพื่อสังคม

ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลจอมพระ
คารวาลสัญจรจากไทยรัฐทีวี
จะไม่หยุดมอบความสุขและความสนุกอยู่เพียงแค่นี้
ครั้งหน้าพี่ป้าน้าอา

เพราะเราจะตลอดไปหาคุณ